สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตาใครหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าในวันนั้นค่ะ
ดาวสุกจะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้ค่ะดาวสุกจะย้ายมาให้โชคเต็มที่
กับสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะสี่ราศีที่โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมพร้อมกันเลยนะคะ ราศีแรกที่ดวงชะตาดีมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
ถือว่าได้อนิสงผลดีแบบเต็มที่เลยค่ะเนื่องจากดาวสุกนะคะ
ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลค่ะพอเวลาโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีแบบนี้นะคะ
ก็เลยส่งผลทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยได้โชคอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยเฉพาะโชคทางด้านการงานนะคะไม่ว่าทำงานไหนทำงานอะไร
ก็ถือว่าจะโชคดีทั่วหน้าเลยนะคะ ถ้าชาวราศีตุลค่ะทำงานประจำก็มีโอกาสปัง
มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าการขายอยู่
โอ้โหเรียกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังไหลลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ
มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าค่ะหากช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลคิดหวังว่า
จะไปเสนองานสมัครงานหรือว่าไปติดต่อลูกค้าให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีตามมาติดๆเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
ดวงมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ค่ะในช่วงนี้นะคะ
สมหวังในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะไม่เพียงเฉพาะในเรื่องของเงินสดที่จะไหลเข้ามาในกระเป๋าของชาวราศีเมษอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ถ้าชาวราศีเมษนะคะคิดหวังอยากจะได้บ้านได้รถหรือว่าได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เพิ่มค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนานะคะ ราศีต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ
เรียกว่ามหาโชคหล่นทับแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีไปค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีกันก็โดดเด่นมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
บอกเลยค่ะว่าในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
กิจการงานของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
ส่วนชาวราศีกันที่คิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงการลงทุนหรือว่าเรื่องของลาภลอยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสได้มากเลยนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีกันคนไหนค่ะที่ชอบทำบุญชอบสร้างกุศล
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบใหญ่เกินจินตนาการเลยนะคะ
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเป็นราศีสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะจ๊ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะดีมากที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
เรียกว่าในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้เงินถุงเงินถัง
คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
ถ้าช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎคนไหนที่คิดว่า
จะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่เริ่มต้นงานใหม่นะคะ
บอกได้เลยนะคะว่ารีบพุ่งตัวไปทำด่วน
ค่ะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากเลยนะคะ
ในช่วงนี้ถ้าชาวราศีกรกฎค่ะวางแผนการเงินให้ดีเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า
คำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ